สำหรับพี่ฮายอาภาพรนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

งวดก่อนหน้านี้เลื่อนการออกสลากินแบ่งรัฐบาลใช่ไหม

ฮายค่ะนี่แวะไปกวาดลอตเตอรี่นะคะ
หน้ากองสลากหมดไปเจ็ดหมื่นบาท

แต่ปรากฏว่าถูกไปสามแสน

คุ้มมางวดนี้ค่ะที่ทุกคนรอคอย สิบหก พฤษภาคมค่ะ
พี่ฮายยังบอกไม่มีตัวเลขในดวงใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอใกล้ก่อนนะคะ
เล็งเลขเด็ดมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐแน่นอนจ้า
ถูกรางวัลที่ห้าห้าใบ
คุณแม่ถูกสามตัวหน้าประมาณเกือบร้อยใบ
คุณแม่ถูกสองตัวแปดสิบใบ

ก่อนที่เขาจะปิดเพราะถูกเท่านั้นเขาหยุดเลย
งวดนั้นคุณแม่ได้สามแสนกว่าบาท
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่มาขายเนี่ย
โควิดไม่มีคนไปซื้อคุณแม่ไปซื้อที่กองสลาก

วันนี้นะคะสิบหกพฤษภาวันเสาร์แม่

รับปลาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อวันสองวันนี้แหละ

ฝากถึงคนไทยที่รอ

เล่นเอาแค่เอาแค่เป็นกระใส
คนที่จะเดินมาหาอย่างนี้เราจะถูก

ทุกงวดโบ โบ คือที่ผ่านมาก็เล่นเบาๆแต่ว่า ช่วยเขา ซื้อ โอ้พอเป็นกระแส เออก็ดีนะเป็นการช่วยเขาซื้อเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยขายไม่ค่อย ได้เออสบายใจนะ ก็เลยช่วยไปเจ็ดหมื่น